ส่วนคุณแม่ท่านนี้เดินมาเหยียบพอดี
โอ้โหตกใจลั่นบ้านเลยครับ
เหยียบไปเต็มเลย

ลายลายมันก็เหมือนพื้นบ้านด้วย
เราเองพยายามวงกลมแดงไว้ให้เห็นถูกไหม
ยังมองลำบากเลย

แล้วเนี่ยเลื้อยมาเลื้อยมาแบบนี้

นี่เห็นไหมเจ้าของบ้านเขาเดินมาพอดี
แล้วตรงนั้นมันเหมือนมีทางต่างระดับที่เหมือนเป็นขั้นเอาไว้
ชูคอขึ้นมาแผ่แม่เบี้ยกะจะโฉกเขาให้แล้ว

เพราะดีนะไม่แว้งหันกลับมาฉกเขาให้อะ
งูเห่างูมีพิษด้วยครับคุณผู้ชมครับ

เขานำมาโพสต์เอาไว้ให้เห็นว่าเนี่ย
พิษภัยในบ้านมันมาจริง

มันคงจะเลื้อยหนีน้ำมาช่วงนี้
ฝนตกในหลายพื้นที่น้ำท่วมขังอะไรแบบนี้
มันอาจจะไปท่วมในรูของงูเข้า
งูมันก็เลยเลื้อยหนีน้ำมาหลบอยู่ในบ้านหลังนี้
โอ้ยดูอีกทีก็

เอามาให้ดูกันฝากเตือนภัยกันนะคุณผู้ชมนะ
เพราะช่วงหน้าฝนแบบนี้มีเวลาเป็นไปได้
จัดเก็บพื้นที่ภายในบ้านไอ้ตรงไหนที่มันรก

เคลียร์ออกเพราะตรงนั้นแหละคือที่ซุกซ่อนของงูครับ
แล้วก็เปิดไฟให้มันสว่างจะได้มองเห็นชัดนะ